แม่วัวหน่อยแม่วัวมันตกลงไปบ่อลึกครับ

ได้แล้วได้แล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
นะครับตอนนี้วัววัวมาแล้วครับวัวออกได้แล้ว

โอ้โห แล้วมันนอนในท่าอย่างนี้คือมันหมดแรงนะ

ไปดูกันหน่อยวัวตัวนี้มันชื่อว่า
เชอรี่แม่วัวชื่อเชอรี่

อายุหกปีตกลงไปนอนตรงเนี้ยโอ้โห
พับเลยครับคุณผู้ชมครับถามว่าบ่อนี้มันลึกสักเท่าไหร่
เมตรจริงบ่อนี้แต่ก่อนมันมีน้ำนะ
แต่ปัจจุบันเขาไม่ได้ใช้แล้วไงมันก็เลยกลายเป็นบ่อที่ร้างแล้วก็ไม่มีน้ำอยู่ในนั้นแล้วครับ
แต่บางครั้งก็ยังลึกอยู่แล้วมันอยู่หลังกุฏิข้างเมน
และในตอนเย็นนั่นแหละชาวบ้านก็ไปเจอเขาไง
ตรงนี้คือวัดบ่อไร่ดำรงธรรมตะบนบ่อพลอยอำเภอบ่อไร่จังหวัดตราด
คุณผู้ชมฮะวัวมันตัวใหญ่น้ำหนักประมาณสักสามร้อยกิโลกรัมอะ
ไม่รู้เหมือนกันจะเอาขึ้นยังไงอะอย่างเงี้ยพอชาวบ้านเขาไปเจอแล้วเนี่ยเขา
อายุสองเดือนมันร้องเรียกหาแม่ คิดถึงแม่มันอะอยากกินนมแม่ด้วยไง มันยัง สงสาร
ตัวท่านเองก็เอะใจเดินตามหาแล้วไปพบว่าแม่วัวเชอรี่มันตกลงไปในบ่อร้าง
ทางวัดเลยประสานไปขอแบ็คโฮของทางเทศบาลตำบลบ่อพลอย

ตักขอบขอบบ่อให้มันกว้างขึ้นวัวมันจะได้เดินขึ้นมาได้ครับ
ก็ใช้เวลาเป็นชั่วโมงเหมือนกันนะน้องใบตองนะ
กว่าจะสามารถเคลียร์ที่เคลียร์ทางให้ตรงบ่อนั้นมันมีทางสำหรับให้วัวเนี่ยสามารถเดินขึ้นมาได้ครับ
ดูช่วงนี้ที่แม่วัวเชอรี่เดินขึ้นมาโอ้ชาวบ้านโล่งใจโล่งใจสบายใจ
เนี่ยฮะส่วนสาเหตุคาดว่าแม่วัวเชอรี่มันเงยหน้าไปกินใบไม้หลังเมน
แล้วขามันช่วงใส่เกียร์ถอยหลังแอดแล้วก็ตกลงไปเลย
เกียร์ถอยหลังอะไรล่ะ วัวไม่มีเกียร์
ไปลองฟังพระท่านเล่าหน่อยฮะ ค่ะ ที่ว่ามาเจอนี่มาเจออยู่ในสภาพยังไงครับเนี่ย มันมันอยู่นี่แหละมันที่แรกมันก้นลงขึ้นมาก่อน มันมาหันตัวไม่ได้ไงเลยเอาค้อนมาทุบมัน อ๋อ อ๋อครับ

เบิร์นหาหรือว่าไงครับ ก็พอดีอาตมาน่ะยืนอยู่นั่งอยู่บนไอ้ตีนเมนอยู่ไอ้เมนอยู่น่ะ ก็จะกลับอยู่แล้ว อ๋อ ครับ แล้วก็เห็นเห็นมันตกลงไปเลยป่ะครับ
และเมื่อช่วยได้แล้วเราก็จะได้เห็นภาพที่สวยงาม
ลูกมันฮะเจ้าลูกตานวิ่งไปหา
แม่เชอรี่ แม่จ๋าแม่จ๋าแม่มาแล้วโอ้นี่นี่
ตรงหลังเมนนะลูกเอ้ย แม่จ๋าหันมาเลยจ้าหันมาเลยจ้า หันนม มาหิวนมแย่แล้วจ้ะแม่จ๋า โอ้ หันอะไรลูกหัน หน้าเหรอ

ของลูกที่หิวนมสินะ
คุณดูนี่นี่โอ้เอ็นดูจังเลยอะ
มันก็เป็นห่วงแม่มันแหละคือสัตว์เขามีสัญชาติ
ใช่ไหมของความรักนะคะ

Happy ending นะสำหรับละครเรื่องนี้นะคะ